คุณผู้ชมคะปกติแล้วหน้าจอทีวีของเราเนี่ยจะมีไลน์ขึ้นด้านล่างหน้าจอ
ให้คุณผู้ชมได้ส่งมาพูดคุยสอบถามหรือว่าชี้แจงอะไรต่างนานา
จริงจริงเราอ่านกันทุกข้อความนะคะ นี่ผมเห็นส่งมาแล้วคุณนพชัยเนี่ย
จากเราอ่านแล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนก็เห็นด้วย
แล้วก็มีหนึ่งในแฟนคลับที่ต้องบอกว่าโอ้โหเหนียวแน่นจริงอยู่ตั้งแต่เช้าอะ
จนแบบลากไปจนถึงค่ำถึงดึกเลยคือคุณนพชัยที่พี่อุ๋ยพูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะ

ใช่ส่งมาเนี่ยเราไปนั่งไล่แคปดูอยู่ทุกช่วงข่าวจริง
ส่งมาสวัสดีสู้โควิดไปด้วยกันสุขสรรค์ไทยรัฐนิวโชว์อย่างนี้
คือถ้าชื่อไลน์เนี่ยตรงชื่อพี่เขาจะชื่อนพชัย

แต่พี่ก็จะส่งข้อความแล้วลงท้ายคำว่าอ๋อ
สแลชตรีเล็กเที่ยงเล็กเที่ยงเล็กเที่ยงน่าจะเป็นซอยเล็กเที่ยงอยู่แถวนี้ฮะ

แล้วเขาก็สังเกตว่าอุ้ยนี่แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์
คอมเมนต์ว่าเออจริงนะเห็นจริงเห็นจริง

หลังจากที่บอกว่าโอ้โหนี่ต้องมีคนไปดูแลแล้วนะ

คือบางคนชอบบอกว่าลีลันหรือเปล่า

นี่ค่ะพูดคุยกันฟังเสียงพี่เขาหน่อยไหม

ก็ขอให้ทำรายการไปแบบนี้นะครับ
เพราะว่าทุกช่วงนี้ก็จะแตกต่างกัน

หน่อย สงสัยนี่ฮะจะรู้ว่า

คุณเกินเรื่องไปมากเดี๋ยวก่อน

บ้านรู้สึกยังไงบ้างแต่ที่แน่ก็เนี่ยค่ะเราก็ตามไปเจอ
แล้วก็มอบของมอบกระเป๋าผ้าให้พี่นพชัยบอกว่าชอบตลอดข่าวมาก
ชอบคุณชนะชอบคุณใบตองชอบคุณชิสาเขาอ่านข่าวเข้ากันดี
แล้วก็ชอบที่ว่ามีศาสตร์ตัวเลข ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่ติดตามทุกรายการเลยของไทยรัฐทีวี
เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อคุณผู้ชมนะครับ